ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องทะเลาะกันเหมือนกันนะคะที่นนทบุรีค่ะทะเลาะกันระหว่างคนขับรถแท็กซี่กับเด็กปั๊มนะคะคือคนขับรถแท็กซี่เขาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแต่เขาเติมใส่แกลลอนนะคะ เอาแกลลอนไปสองใบใบหนึ่งเป็นแกลลอนปี๊บอีกใบหนึ่งเป็นแกลลอนพลาสติก แต่เด็กปั๊มบอกว่าเติมใอืม ครับ ห้แค่ในแกลลอนพลาสติกอย่างเดียวนะอีกอันนึงเนี่ยแกลลอนมันไม่ได้มาตรฐานเติมให้ไม่ได้เดี๋ยวจะถูกปรับ คนขับแท็กซี่เขาก็ อ่า

นะคะก็คือตามภาพเลยค่ะแล้วก็คำที่ทะเลาะกันคำที่เด็กปั๊มด่าคนขับ
ซี่ที่ไปเติมน้ำมันก็เป็นคำที่แรงเราก็ต้องขออนุญาตดูดเสียงนะคะ
ก็คือคนที่ขับแท็กซี่แล้วก็ไปเติมน้ำมันนั่นแหละค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยด้วยค่ะในกันคนนี้อายุห้าสิบสามนะคะเป็นเจ้าของคลิป
เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มเขาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้
แต่เอาแกลลอนไปนะคะสองใบใบหนึ่งเป็นแกลลอนปี๊บอีกใบหนึ่งเป็นแกลลอนพลาสติก
เพราะถ้าเติมใส่แกลลอนปี๊บจะถูกปรับ สองพัน
ในกันเขาบอกเขางงว่าไอ้ที่บอกว่าปรับสองพันเนี่ยปรับใคร
ปรับเด็กปั๊มที่เป็นคนเติมหรือปรับตัวเขาที่เป็นคนขอเติม
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะเติมแกลลอนเดียวก็แกลลอนเดียว
พอเติมเสร็จเด็กปั๊มหันหลังกลับ
แล้วพูดจาไม่ดีค่ะพูดจานักเลงขึ้นแบบมึงขึ้นกูอะไรแบบนี้
เขาก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
ตามที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
น้องเขาบอกว่าเขาถ้าเกิดเขาเติมให้เขาจะโดนปรับสองพัน
พันอ่าโอเค เดี๋ยวก็ยอม สองพันยอม
คือเขาพูดทำนองว่าผมไม่เข้าใจว่าเขาโดนปรับแล้วผมโดนปรับ
ผมบอกถ้าผมไม่มีแล้วผมก็จ่าย เงินค่าปรับไปแทนจำคุกแล้วกัน

คือพูดทำนองว่า ไม่รู้ว่าน้องเขาพูดทีเล่นทีจริง
หรือว่าพูดพูดจริงอะนะเพราะสีหน้าเขาก็ยิ้ม
แล้วเขาก็เดินหลังหันหลังไปพอหันหลังปุ๊บ
ผมได้ยินเสียงเขาตะโกนด่าเขาบอกว่า ผมบอกว่าอ่าเขาบอกว่าผมพูดนักเลง
พอบอกผมบอกว่าผมพูดนักเลงปุ๊บเขาขึ้นมึงขึ้นกู
ผมเรียนรีบกด กล้อง
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่ปั๊มน้ำมันที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปคุยกับนายสุธิพงศ์พลอยม่วงอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นกัปตันของปั๊มนี้
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนะคะลูกค้าคนนี้เดินมาเติมน้ำมัน
อีกใบหนึ่งที่เขาไม่เติมให้เนี่ยเพราะมันไม่ได้เกณฑ์มาตรฐาน
เขาเติมให้ไม่ได้มันผิดกฎครับทางฝั่งเด็กปั๊มคนที่ปั๊มเขาบอกว่า
ตัวฝั่งคนขับแท็กซี่ที่มาเติมน้ำมันนั่นแหละแสดงท่าทีไม่พอใจ
แล้วใช้คำดูถูกเหยียดหยามก่อนนี่นะคะ ที่ปั๊มเองเนี่ย
พนักงานที่ปั๊มเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลี่ยงไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าคนอื่น
แต่คนขับแท็กซี่คนนี้ก็พยายามเดินมาพูดไม่ดีแล้วยกมือถือมาถ่ายคลิปค่ะ
นี่นะผมนะ ผมอายุ โดนบูลลี่โดนคำคำอะไรที่หนักๆมันครับมันค่อนข้างทำร้ายจิตใจนิดนึงครับ
เพราะว่าคือเราทำงานในแบบนี้พี่มันเหนื่อยอยู่แล้ว แล้วก็ ด้วยความที่แบบ
คือผมเป็นคนธรรมดาพี่โซเชียลผมผมก็ดูบ้างแต่ไม่ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบว่าติดตามอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นครับ
แล้วซึ่งวันนี้ผมก็ได้บทเรียนอะไรหลายอย่างในกรณีที่ผมได้ทำลงไป
ถามว่า ไอ้สิ่งที่ผมทำลงไปมันผิดไหมมันก็ผิดสำหรับคำพูดคำจาที่มันไม่ควรพูดเพราะเราทำงานบริการนะครับ
คือต้องขอโอกาสอะพี่เพราะว่าผมทำงานงานปั๊มมันก็สุจริตอะพี่เป็นอาชีพที่มันดูต้อยต่ำหน่อยคนคนดูว่ามันต้อยต่ำหน่อย
แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่ผมพอทำได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัว ต้องขอโทษด้วยนะพี่นะ อืม
นี่นะคะนายสุธิพงศ์คนนี้ก็คือคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
เขาเป็นตำแหน่งถึงกัปตันที่ปั๊มนะคะเขาก็บอกว่าเขาขอโทษ
เขาก็ยอมรับว่าเขาก็ผิดแหละแต่เขาก็โดนพูดจาเหมือนกับดูถูกอะไรใส่ก่อนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าของปั๊มเขาบอกแบบนี้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ขอโทษลูกค้าด้วย
พนักงานของปั๊มเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีพอ
เดี๋ยวทางปั๊มน้ำมันเขาบอกว่าทางบริษัทเขาก็จะมีการลงโทษตามกฎระเบียบของบริษัทต่อไปนะคะ